ก็มีประชาชนเขาเปิดโรงทาน
เพื่อเป็นการเลี้ยงอาหารให้กับคนอื่นฟรี
หวังว่าจะเป็นพระราชกุศลถวาย
เป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
นัท โดนัทนะครับ ใช่ฮะอร่อยนะครับ ทานง่าย
แล้วก็มีอาหารต่างหลากหลายด้วย
กล้วยบวชชีเท่าที่ผมเห็นนะ
แล้วก็อีกหลายเมนูจริงนะครับ
ขนมจีนผลไม้ของหวานนะครับ
เป็นกิจกรรมเปิดโรงทานเลี้ยงอาหารและน้ำดื่มฟรีแก่ประชาชนนะครับ

โดยกลุ่มชาวบ้านทุกครอบครัวในชุมชนสรรป่าหนาดนะครับ
ช่วยกันตั้งเต็นต์แล้วก็ปรุงอาหารกว่า สิบ เมนูครับ
โดยประธานชุมชนสรรป่าหนาดก็คือประธานสุรศักดิ์ชัยฟั่นนะครับชัยฟั่นนะครับ
บอกว่าชาวบ้านทุกคนร่วมใจกันในการเปิดโรงทานครั้งนี้
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

ก็เพื่อเป็นเป็นพระราชกุศล ถวายแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะฮะ ก็ คือชาวบ้านเรามันอยู่ไกลอะเนาะ เหนือสุดจะไปไหว้ศพ ในพระบรมมหา
ชวาเมืองยากนะ เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เนาะแต่ไม่อยู่ฟ้าไม่อยู่บนฟ้าไม่อยู่ไม่อยู่วัง แต่อยู่ลงมาอยู่ดิน ครับลงมาอยู่ดินที่นี่ก็ ยังไง เป็นเทวดาเดินดินอะ แบกรับ ความหนักอึ้งไว้ใน ในตัวพระองค์ท่าน ก็เลยมาคิดกันคณะกรรมการเรามาทำทำความดี ก็คือเลี้ยง ทำโรงทานเลี้ยง
ส่วนที่กำแพงเพชรนะครับที่ศูนย์การศึกษาพิเศษก็มีกิจกรรมในโครงการปันน้ำใจให้ไออุ่น
อาหารกลางวันเด็กพิเศษด้วยนะครับ
จัดโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ
อกจากนี้ยังมีการแจกของรางวัลพร้อมทั้งแจกอาหารแล้วก็แจกขนมด้วยนะครับ
ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพปีที่ แปดสิบเก้า ครับ
ส่วนที่อุทยานแห่งชาติธานโบกขรณีนะคะในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมทานโบกรณีที่พ่อเคยมาเป็นวันแรกนะคะ
ในงานก็มีการสร้างซุ้มไม้ไผ่ในบริเวณลานรับเสด็จและสร้างแพที่หน้าถ้ำน้ำลอด
จำลองภาพแห่งความทรงจำที่เคยเคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะคะ
ที่ชาวกระบี่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้นะคะมีกิจกรรมลงนามแสดงความอาลัยด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็เป็นการวาดภาพบริเวณลานกษัตริย์ศิลปินลานดนตรีกษัตริย์นิทรรศการตามรอยพ่อ
โครงการพระราชดำริต่างในจังหวัดกระบี่
ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมยังคงไปได้นะคะ
เพราะว่ามีตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ
นะครับเราไปต่อกันที่ตำบลบึงสนั่น
แล้วก็ตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ชาวนากว่าร้อยคนคุณนี่ฮะร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทยกลางแปลงนาที่กำลังเก็บเกี่ยว
แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสันเสริมพระบรมีก่อนจะยืนสงบนิ่ง
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
จากนั้นก็รวมพลังสมัครสมานสามัคคีในการร่วมลงแขกเกี่ยวข้าว
โดยกิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี
ด้วยการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากโครงการปลูกวันแม่เ กี่ยววันพ่อนั่นเองนะครับ อืมค่ะ
ปิดท้ายไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ที่บริเวณประตูระบายน้ำและสวนสุขภาพคลองลัดโพ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงเย็นวานนี้มีการจัดกิจกรรมครั้งใหญ่นะครับ
ประตูเชื่อมสุขสะพานเชื่อมใจเพราะพระบริบาลครั้งที่หนึ่ง
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในอากาศครบรอบ หก ปี
ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมาก
ไปส่งเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพนะครับ
รวมถึงการเปิดสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองด้วยครับ
โดยภายในงานนะครับมีพิธีทางศาสนาและกิจกรรมแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระองค์ท่านซึ่งทุกคนนะครับก็ร่วมกันจุดเทียน
ร้องเพลงสันเสริญพระบรมีและเพลงความฝันอันสูงสุด
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนี่แหละครับ
ก็เป็นภาพบรรยากาศแห่งการแสดงความอาลัย
และการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ